คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ถูกวิจารณ์เยอะมากในโลกออนไลน์ค่ะ
เป็นภาพการฉลองปีใหม่
ถ้าไปจัดฉลองที่บ้านก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
แต่ไปจัดฉลองภายในสำนักงานอบตป่างิ้วที่อำเภอเมืองอ่างทอง
แล้วในภาพเนี่ยจะเห็นใช้ไมโครโฟนร้องเพลงแล้วบนโต๊ะคล้ายกับมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
คือมันมีกฎหมายกำหนดเอาไว้ค่ะเขาห้ามค่ะ
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในสถานที่ราชการไม่ได้นะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะมีการเปิดเครื่องเสียง

มีเครื่องดื่มทั้งร้องเพลงทั้งเต้นรำ
มีข้อความอย่างที่ขึ้นเอาไว้หน้าจอค่ะ
ฉลองปีใหม่ใครเขาก็ทำกัน
แต่ฉลองในห้องกองคลังบนสำนักงานมันชิวไปไหม
วิจารณ์เยอะมากจริงว่าทำไมไม่ไปจัดงานปีใหม่กันที่บ้าน

มาจัดในสำนักงานสถานที่ราชการนะคุณภาคภูมิ
แก้วเหลืองเนี่ยแม่ไม่รู้น้ำอะไรนะใช่ไหม
อยากให้คุณภาคภูมิและคุณผู้ชมได้ฟังคำชี้แจง
มีคำชี้แจงมานะคะเดี๋ยวเล่าเรื่องของข้อกฎหมายก่อนนิดนึง
คือจะมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ห้ามไม่ให้ดื่มในสถานที่หรือบริเวณสถานที่ราชการ
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ทีนี้ค่ะคำชี้แจงมาแล้วค่ะ
นายอมรินอิ่มเอมประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้ว
ครับ ชี้แจงว่าพนักงานอบตป่า
งิ้วสอบบรรจุได้เป็นพนักงานราชการที่อื่น
จัดเลี้ยงเพื่อเลี้ยงส่งกัน

แต่พอห้าโมงเย็นก็กลับเข้าไปภายในสำนักงาน

เก็บของที่โต๊ะเพื่อที่จะกลับบ้าน

แต่ไอ้เครื่องดื่มเอยอาหารเอ่ยที่เห็นอยู่บนโต๊ะในภาพ
คือหิ้วของที่มันเหลือติดมือจากงานเลี้ยงข้างนอกครับ

แล้วมาเจอกับพนักงานอีกกลุ่มนึง

กำลังจัดเครื่องเสียงสำหรับการประชุม
ก็เลยลองใหม่ นี่คือการลองใหม่
มันก็เลยบังเอิญมาเจอกันพอดี
ของพวกนี้อาหารการกินอะไรต่างๆนานาเนี่ย คือกินกันจากข้างนอก
ฮิ้วเข้ามาเฉยจะกลับกันอยู่แล้วจะเก็บของ

ใช่เขาบอกแบบนี้ไปเข้าใจผิดกัน
ก็เขายืนยันว่าไม่ได้เป็นการจัดเลี้ยงฉลอง
ในสถานที่ราชการฟังคำชี้แจงดูค่ะ
อืม น้องที่อยู่อย่างนั้นพอดีว่าเขา ไปทำปรับปรุงไอ้พวกเครื่องเสียงเพราะว่าจะเตรียมจัดทำประชุมกันอยู่เลยเข้ามาจังหวะนั้นพอดี ครับผมเห็นก็เห็นว่าจะมีแต่ผู้หญิงมีอะไรฮะพอดีว่าน้องก็เพิ่งออกจากด่านมาด้วยด่านเจ็ดวันอันตราย
เข้ามาอบตพอดีแล้วก็อะก็เลยมาช่วยกันดูเรื่องเสียงก็เลยเตรียมจะประชุมสภา ก็เลยนั่น จังหวะพอดีว่าแล้วก็มี
พวกเจ้าหน้าที่อะไรที่ยังอยู่
เขาอยู่นั่นก็พอดีว่าน้องเขามามาลาพี่อะไร
ว่ามีจัดเลี้ยงในสำนักงานไหมอะมันไม่มีหรอกครับพอดีว่าเขาไปกินกันข้างนอก

ท่านประหลัดอบตค่ะดิฉันขออนุญาตนะคะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงเหรอ

หิ้วเข้ามา ใช่ มันเหลือจากร้านข้างนอก
ถ้าคนจะหิ้วกลับมาเพื่อจะหิ้วกลับบ้านเนี่ย หิ้วเยอะขนาดเนี้ย

เป็นถาดวางไว้เหมือนบุฟเฟ่
แทนที่จะหิ้วเหลือมาก็ต้องเผื่อไปกลับบ้านใช่ไหม

หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้คุยกับพนักงานแล้วนะคะ
ส่วนพนักงานที่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอลเข้ามา

ก็ไปสอบบรรจุได้งานที่ใหม่
ลงโทษเขาไม่ได้แล้วเขาย้ายที่ทำงานไปแล้ว
ก็เลยไม่รู้จะไปลงโทษเขายังไงที่หิ้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา

บังเอิญห้าโมงเย็นแหมเวลาเลิกแล้วเลิกงานแล้วหิ้วกลับ
เหลือจะมาเก็บของที่โต๊ะเพื่อจะกลับบ้าน
มาเจอเพื่อนกำลังลองเครื่องเสียงลองไมค์อยู่ ดูสิ
แล้วก็ไปคิดกันไปหาว่าเขามาจัดเลี้ยงฉลองปีใหม่
แอลกอฮอลในสถานที่ราชการนี่เห็นไหมเนี่ย
ลองไมค์นะ ลองไมค์ค่ะอาจจะลองหลายเพลงไปหน่อย
ลองนานไปหน่อยเต้นมันไปหน่อย

เราก็ไปถามมาให้แล้ว นะ ใช่ ค่ะ
เขาก็ชี้แจงมาว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ